พูดถึงเรื่องราวของอดีตที่ผ่านพ้นไปมาอีกหนึ่งประเด็นเลย
สำหรับประเด็นดราม่าของคู่รักเน็ตไอดอลอย่างปลื้มทัพทิมค่ะ
และดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยจะกลายเป็นเรื่องราวของแม่สามีกับลูกสะพ้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่ามีข่าวออกมาว่าคุณแม่ของคุณปลื้มได้มีการไปแจ้งความถึงหกข้อหา
รวมไปถึงข้อหาบุกรุกด้วยแต่ดูเหมือนว่าสาวทัพทิมเนี่ยจะไม่หวั่นเหมือนกันนะคุณ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะสาวทัพทิมเขาได้มีการโพสต์รูปภาพของตัวเอง
พร้อมกับระบุข้อความในธรรมนองที่ว่าเร็วนี้จะไปรับลูกกลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้านใหม่ค่ะ
หลังนางพักดีพรสุจริตกุลหรือคุณแม่ของปลื้มสุรบท
ได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจนครบานคลองตัน
ว่าเขาแจ้งความไว้ถึง หก ข้อหา คือคดีหมิ่นประมาท คดียักยอกทรัพย์ คดีข่มขู่ คดีบุกรุก คดีก่อกวนสร้างความรำคาญ
และอื่นๆอีกสองรายการพร้อมทั้งโต้ตอบกับ ฟอลโลเวอร์ ว่าได้มอบหมายให้ทนายความเตรียมดำเนินการแทน
ทั้งยังให้ข่าวว่าอดีตลูกสะพ้ายส่งข้อความไลน์ข่มขู่ลูกชายด้วย
แต่ดูเหมือนฝ่ายอดีตลูกสะพ้ายสาวทัพทิมมาลิกาจะไม่หวั่น เพราะเจ้าตัวได้โพสต์ภาพที่ถ่ายร่วมกับน้องหมาที่เคยเลี้ยงไว้กับอดีตสามีปลื้มสุรบถ
พร้อมข้อความทำนองว่าไม่ได้ทิ้งน้องหมาทั้งสามตัวและเตรียมจะไปรับมาอยู่ด้วยกันในอีกสองวันนี้
ซึ่งก็คาดว่าเธอเตรียมกลับไปที่บ้านของฝ่ายชายอีกครั้ง
เพื่อรับน้องหมาที่เคยเลี้ยงไว้ทั้งสามตัวมาอยู่บ้านหลังใหม่
ที่เธอเพิ่งสร้างและเข้าไปอยู่กับครอบครัวได้ไม่นานมานี้ค่ะ